ในช่วงตรุษจีนเนี่ยมีแต่ความสุขความชื่นมื้นใช่ไหมครับ
แต่ว่าครอบครัวนี้สูญเสียเสาหลักครับ
ลูกสาวเลิกงานกำลังจะขับรถกลับบ้านมากับแฟนของเธอ

เพื่อระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
สักพักหนึ่งเอ๊ะป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค
เกิดอุบัติเหตุข้างหน้าแล้วมีคนตายเนี่ย

ถึงขั้นโทรกลับไปถามที่บ้านว่าใช่ไหมเนี่ย
พี่สาวยืนยันว่าใช่ทะเบียนรถพ่อ

เธอร้องไห้ล้มทั้งยืนเลยฮะ
ผู้หญิงที่ร้องไห้คือ ลูกสาว ของผู้ตายครับอยู่คันนู้นนะครับ
คือก่อนหน้านี้เธอไม่รู้นะว่าร่างที่นอนตายอยู่กลางถนน

เธอเนี่ยนั่งรถมากับแฟนก็คือคนที่กอดปลอบใจนี่แหละ
กำลังจะขับรถกลับบ้านเพิ่งเลิกงาน
แล้วมาเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุตรงข้างหน้า
ก็เลยเอาชะลอรถแล้วเห็นพี่กู้ภัยเขาโบกรถกันอยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่เขาเดินมาถามว่ามีใครรู้จักคนขี่มอเตอร์ไซค

เลขนี้มันเหมือนเคยเห็นบ่อยใช่รถพ่อหรือเปล่า

เธอร้องไห้เลยครับเพราะนี่คือร่างของพ่อ
แล้วมอเตอร์ไซค์ของพ่อเนี่ย ถูกไฟลุกไหม้ทั้งคันเลยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เธอช็อกมากและเสียใจมาก

ถนนเส้นนี้คือถนนเรียบมอเตอร์เวย์

แล้วก็ไปเจอกับรถยนต์คู่กรณีครับ
รถยนต์คู่กรณีคือรถยนต์สีดำคันนี้เห็นไหมครับ
มีร่องรอยด้านหน้าที่มีการแตกหัก
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ตายด้วยนะครับ
ผู้ตายคือลุงโชธอายุหกสิบห้าปีครับ

ตำรวจพานทองรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
แล้วก็มีคนตายก็ไปตรวจสอบ
บริเวณจุดเกิดเหตุก็เจอร่างของผู้ตายคือลุงโชธ

ก่อนที่จะช่วยกันดับไฟจนกระทั่งเหลือแต่เศษซาก

แล้วก็คนขับรถคู่กรณีก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
คนขับรถคู่กรณีเนี่ยชื่อว่าคุณวาสนา
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอขับรถกลับมาจากฉะเชิงเซา

แล้วก็สายไปสายมาแล้วก็มาชนกับรถของเธอ

ก็คือวิ่งสวนทางกัน ใช่ใช่เราเราเห็นเหมือนทำท่าจะรถว่าชะลอแล้วแล้วเขาก็ถลาเข้า

ครับคุณกิติพัฒน์ก็บอกว่าในช่วงกลางคืน

ตำรวจครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปเร่งตรวจสอบวงจรปิดจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็นำร่างของลุงโชธส่งชนะสูตร
หลังจากนั้นก็คงจะมีการประสานญาติให้มารับศพต่อไป
ซึ่งญาติก็รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว

ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดเกาะแก้วคลองหลวง
หรือว่าวัดเหนือครับอยู่ในพื้นที่พนัฐนิคมชนบุรี
นำร่างของลุงโชธมาตั้งสวดศพที่ศาลาอิ่มบุญครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ลูกสาวของลุงโชธ คุณสิริลักษณ์ก็เล่าให้ฟัง
อยู่กับสามีอยู่กับครอบครัวนะครับ
บอกว่าตอนนั้นไม่คิดมาก่อนว่านั่นคือร่างของพ่อ
และถ้าหากว่าไม่เห็นป้ายทะเบียนก็จะไม่รู้เลยว่า
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับพ่อของเธอ
เธอเห็นเธอไม่มั่นใจโทรถามพี่
ก่อนจะถามเรื่องทะเบียนรถพ่อถามก่อนว่าพี่พ่ออยู่ไหน
ถึงบ้านหรือยังพี่บอกว่ายัง
แล้วรถพ่อทะเบียนอะไรพอได้คำตอบมา
ก็เลยร้องไห้แบบที่เห็นนี่แหละครับเธอเสียใจมากฮะ
ถ้ารู้ว่าเป็นร่างพ่อหนูจะไปหาตั้งแต่แรกเลย อืม

ส่วนคนนี้ครับคือคุณสมบุญนะฮะ
คุณบุญสมเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับ
คุณบุญสมบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

ตั้งแต่ช่วงสายและสิบโมงกว่า

เกิดไฟลุกไหม้แล้วมีคนถ่ายคลิปลงไปในโซเชียล

เธอเองก็เสียใจแล้วก็ช็อกมากนะครับ

เป็นภาพที่ความสุขช่วงท้ายก่อนที่ลุงโชธจะมาประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ด่วนจากไปเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ